คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เป็นคู่จิ้นที่สร้างความสุขให้กับแฟน
คราวนี้มาดูคู่จิ้นที่เขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
แต่ก็สร้างเสียงกรี๊ดให้กับแฟนได้ไม่น้อยเลยนะคะ
สำหรับกันกับฤทธิ์ไม่รู้ว่าเขาไปสนิทกันมากขึ้นอีท่าไหนนะคุณ

ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นกันกับฤทธิ์คุณดู
ดีนะที่ไม่ใช่คอนเสิร์ตกลางแจ้งไม่งั้นฟ้าผ่า
นี่ก็แทบผ่าแล้วเนี่ยเสียงกรี๊ดก็เหมือนฟ้าผ่า

คือไม่รู้ว่าทั้งคู่ไปสนิทกันตอนไหน
แต่ว่ามีการจูบปงจูบปากกันบนเวทีคอนเสิร์ต

มาขอเมาส์มอยกันหน่อยถึงโมเมนต์นั้นทำไมถึงกล้าคะคุณ

มันเกือบโดนแต่มันเขาเรียกว่าไม่โดน

เขาเป็นแก๊งอสรพิษกันอยู่แล้วเข้าใจได้

สนิทกันฉันชู้สาวแบบนี้ตั้งแต่ตอนไหน

แก๊งอสรพิษว่าเมื่อไหร่จะรวมตัวกันสักทีนึงนะคะ
ล่าสุดคอนเฟิร์มแล้วนะคุณว่ามีแน่ปลายปีนี้

มีแบบคุยกันไว้อยากทำมากอยากทำมากนะครับ
ก็ไม่ปีนี้ก็ปีหน้าครับ
เรื่องคอนเสิร์ตอสรพิษหรือว่ากันลิตโตโน่

แต่ว่าเหลือแค่รอคอนเฟิร์ม
คิวเราสามคนเรื่องสถานที่ของการจัดคอนเสิร์ต

ค่ะ มีแน่คอนเฟิร์มให้แฟนได้
ตั้งตารอเก็บเงินรอกันเลยนะคะว่าคอนเสิร์ตมีแน่ปลายปีนี้
กันโนฤทธิอสรพิษรอคุณอยู่แต่ว่าจะเป็นช่วงไหนเดี๋ยวรอ confirm
ใช่ค่ะครบทีมอย่างแน่นอนถ้าพี่โน่ไม่ว่างพี่แจ๊กกะรีนก็ได้อยู่นะ

เพราะนางฤทธิ์นางเยอะ